ผู้หญิงคนนึงเธอรอรถเมย์อยู่ข้างทาง
จากนั้นมีผู้ชายขับรถกระบะเข้ามาประกบนะคะ
ลงมาใช้ปืนจี้แล้วโอบเอวค่ะ

กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูตามไปพร้อมกันนะคะ

จับภาพบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
จากคลิปจะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบห้า ปี
เธอนั่งรอรถเมย์อยู่ในสารานะคะ
ตรงข้ามหมู่บ้านฟ้าปิยรมอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี

เดี๋ยวจะมีกระบะสี่ประตูคันนี้มาจอดเทียบเนี่ยมาละ
แล้วก็มีชายหนึ่งคนเดินถือปืนออกมาจากรถนะคะ
แล้วก็เดินอ้อมด้านหลังเข้าไปโอบเอวผู้เสียหาย
จังหวะเผลอค่ะเธอกำลังนั่งรอใจจดใจจ่ออยู่ที่รถเมย์จะมาเมื่อไหร่
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปพร้อมกับปืนค่ะ
จากนั้นไปจี้บังคับนะคะ
แต่ผู้เสียหายเธอเธอรู้ตัวทันเธอสะบัดหลุด

จังหวะก่อเหตุเนี่ยนะคะนี่เธอออกเนี่ยออกไปแล้วนะคะ
เลยอะอ่าเนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินกลับมาที่รถ

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสี่สิบนาทีอะค่ะ
ของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปเลยนะคะ
ไปพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางสาวพฤกษาทิพย์
อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ตอนไปเจอนะเธอยังอยู่ในอาการเสียขวัญเลยอะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเธอออกมานั่งรอรถเมย์ทุกวัน
เพราะว่าต้องเดินทางออกจากบ้านไปทำงานในกรุงเทพ
อยู่ปฐุมธานีไงเดินทางเข้ากรุงเทพ

เธอก็มานั่งรอรถเมย์ตามปกติแบบนี้ค่ะ
เห็นแล้วล่ะว่ามีรถกระบะด้านหลังบรรทุกของเนี่ยขับมาจอดเทียบ
จากนั้นคนร้ายเดินลงมาทำทีเช็ดรถก่อน

แล้วก็ไม่เห็นว่าคนร้ายเนี่ยเดินมาด้านหลังของเธอตอนไหนด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเธอเนี่ยมองมองแต่รถประจำทางว่าจะมาเมื่อไหร่
รู้ตัวอีกทีก็โดนคนร้ายโอบหลังไปแล้ว
ใช้ปืนมาจี้ที่แถวหน้าท้องไปแล้ว
แล้วก็บอกว่าไปขึ้นรถขึ้นรถ

เธอบอกเธอดิ้นแล้วก็สะบัดจนหลุดนะคะ
จังหวะนั้นโชคดีจริงเพราะว่ารถประจำทางมาพอดีเลย

ฟังเธอเล่าเหตุการณ์บางช่วงบางตอนค่ะ โอบเราเนี่ยปืนเขาอยู่ในมือไหม มือฝั่งไหนอะ ประมาณเนี้ยนี่คือเหมือนโอบอันนี้ใช่ไหม อ๋อปืนก็จี้ด้วยจี้ที่ลำตัวเราเนี่ยนะ สีอะไรครับ จี้ที่ลำตัว
ปืน ปืนสีดำค่ะปืนสีดำเป็นปืนแน่ๆค่ะสีดำแต่ว่าหนูไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นปืนประเภทไหน ปืนแน่ๆเธอยืนยันนะคะ
ยังเล่าด้วยอาการตื่นตระหนกตกใจอยู่เลยอะ
หญิงวัยยี่สิบห้าปีผู้เสียหายเธอบอกอีกว่าค่ะ

ตำรวจบอกว่าภาพวงจรปิดที่ได้มาเนี่ยไม่เห็นทะเบียน
ก็เลยน่าจะติดตามคนร้ายในค่อนข้างยาก
แล้วมีกล้องตัวอื่นอีกไหมเธอก็ถามนะคะ

ทีนี้มีกล้องอยู่บนสะพานลอยอะหรือว่าตามเส้นทางเนี่ย
ปรากฏว่ามีแต่ว่ากล้องเนี่ยเสียพอดีเลย อ๋อ

ก็เลยจับเหตุการณ์ไม่ได้จับภาพไปที่หน้าคนร้ายไม่ได้

ก็เลยตัดสินใจมาร้องสื่อก็แล้วกันนะคะ
ร้องสื่อให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็อยากฝากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ซ่อมแซมกล้องวงจรปิดตามถนนตามสะพานลอยที่ใช้การไม่ได้ด้วย
เพื่อที่จะป้องกันเวลาเกิดเหตุร้ายขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
จะได้จับคนร้ายได้ทันท่วงทีไม่ให้ไปก่อเหตุที่ไหนอีก

ทีไรกล้องเสียทุกทีนะ
และจุดนี้เธอบอกว่าเธอจะไปทำงานทุกวันนั่งแบบนี้ทุกวัน

อันตรายอันตรายจริงนะฮะ